คุณผู้ชมครับเรามาดูเรื่องของเหตุบันไดเลื่อน

ขณะที่ผู้โดยสารกำลังจะก้าวขึ้นบันไดเลื่อนพอดี
ก็ทำให้เกิดความตกใจกันมาก
แล้วก็ติดใจสงสัยกันมากว่า
เราจะสามารถระมัดระวังเรื่องแบบนี้ได้อย่างไร
ไม่ให้เจอกับตัวเราแล้วก็มีอุบัติเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นนะครับ
วันนี้วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยได้สันนิษฐานว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นอาจมาจาก
การขาดการดูแลรักษาแล้วก็ซ่อมบำรุงนะครับ
แล้วเราจะมีวิธีในการสังเกตบันไดเลื่อนที่ปลอดภัยได้อย่างไร
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
โดยแผ่นลูกบันไดเลื่อนทางขึ้นจากพื้นถนนจำนวนหนึ่งแผ่น
หลุดออกจากตำแหน่งทำให้เกิดช่องโหวเสี่ยงต่อการพลัดตก
ซึ่งก็ได้สร้างความตื่นตระหนกและความหวัดกลัวให้กับผู้ที่ใช้บริการเป็นจำนวนมาก
บันไดเลื่อนที่สถานีพญาไทได้เปิดใช้งานได้ตามปกติแล้ว
หลังจากที่ทางบริษัทได้ดำเนินการแก้ไข
และตรวจสอบจนแน่ใจว่ามีความปลอดภัยตามมาตรฐาน
แต่ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจน
จากเหตุการณ์นี้ทำให้วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือวสท.
ร่วมกันกับสมาคมลิฟต์แห่งประเทศไทย
ออกมาวิเคราะห์ถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นของบันไดเลื่อนชำรุดในครั้งนี้
เพื่อตอบข้อสงสัยของสังคม
โดยนายบุญพงศ์กิจวัฒนาชัยรองประธานสาขาวิศวกรรมเครื่องกล
วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปธรรมเปิดเผยว่า
การชำรุดของบันไดเลื่อนอาจเกิดจากการดูแลรักษาและซ่อมบำรุงที่อาจจะไม่เพียงพอ
และระยะเวลาในการใช้บริการนานกว่าปกติ
ซึ่งตามมาตรฐานควรมีการดูแลบันไดเลื่อนอย่างน้อยเดือนละครั้ง
หรือมากกว่านั้นตามลักษณะการใช้งาน
โดยเหตุการณ์แบบนี้ถือว่าเกิดขึ้นได้ยากมาก
สันนิษฐานว่าน่าจะมาจากสองเรื่องก็คือ
เข้าไปเราจึงมือจับราวก่อนเสมอ

คือจะไม่มีทางตกแบบที่ประเทศหนึ่งเกิดขึ้น
เหตุการณ์นี้ทำให้สังคมตั้งข้อสงสัยว่า
คล้ายกับกรณีที่เกิดขึ้นในประเทศจีน

จนทำให้มีผู้เสียชีวิตหรือไม่

โครงสร้างแผ่นที่สามได้หลุดออกมา
จึงทำให้ประชาชนเกิดการพลัดตกลงไป

สามารถสันนิษฐานได้สองแบบคือ
เกิดจากความผิดพลาดของการบำรุงรักษา

ซึ่งหากประชาชนเดินแล้วตกไป

ท่อระบายน้ำโล่งประมาณ สี่สิบห้า เซนติเมตร

ไม่เกิดอันตรายถึงชีวิตได้

ทำให้เกิดการแตกหักหรือหล่นลงมา

จะมีการติดตั้งระบบอุปกรณ์รักษาความปลอดภัย
เพื่อให้เครื่องหยุดทำงานทันที

ทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์

หากพบว่ามีร่องรอยของการเสียดสี

มีอุณหภูมิที่ร้อนมากกว่าปกติ
หรือมีการสึกร้อแบบผิดสังเกต

และรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบทันที

แต่เหตุการณ์นี้ก็เปรียบเสมือนบทเรียน

มีผู้ใช้บริการมากขึ้น รวมถึงจะเป็น

ร่างมาตรฐานการบำรุงรักษา
เพื่อเป็นข้อกำหนดของการใช้บันไดเลื่อน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน